ช่วงนี้เนี่ยอย่างตุลาช่วงเด็กใกล้จะปิดเทอมใช่ไหม
สอบปลายภาค

เด็กคนนี้เนี่ยลูกคุณแม่เนี่ย
เพิ่งสอบเสร็จมหนึ่งเองค่ะดีใจ
มาลงเล่นน้ำทั้งชุดนักเรียนเลยอะ โอ้โห
แล้วจากที่เด็กเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน

รองเท้านักเรียนอะ รองเท้า นักเรียนของลูกอะ ค่ะ อืม ใช่ แล้ว แม่บอกทอดไข่ดาวไว้ให้ ย้ำเลยนะช่วงปิดเทอมนะ ช่วงปิดเทอมเหตุการณ์แบบนี้ไม่อยากอ่านเลยแต่มีให้อ่านทุกปิดเทอมเลยต้อง ระวังนะ โอ้ ใช่ค่ะ เนี่ยแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น ที่แม่น้ำเจ้าพระยาเลยคุณผู้ชมโอ้โหแม่นี่ใจแทบขาดคุณแม่เฉลาอายุ

อยู่แม่เล่าให้ฟังเนี่ยสภาพตอนที่ไปเจอตอนแรกอย่างนี้ถุงเท้าถอดทิ้งไว้อะแล้วแม่ถึงเอารองเท้านักเรียนลูกมากอดอะค่ะ
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเช้าลูกชายกินข้าวได้สองคำ
แล้วรถนักเรียนมารับแล้วก็หันมาบอกผมไปแล้วนะแม่
ใครจะรู้ว่าไอ้ประโยคผมไปแล้วนะแม่
ไม่ได้หมายถึงแค่ลูกไปโรงเรียนแต่หมายถึงไปจากแม่ตลอด ชีวิต เลยอะ โอ้ โห
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
น้องน้องโบ๊ทที่แม่บอกเนี่ยน้องโบ๊ทอายุสิบสามปีเด็กชายธานุเดช
เรียนอยู่มหนึ่งอะค่ะตำรวจก็ต้องประสานนักประดาน้ำมางมค้นร่าง
แล้วก็จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าตัวน้องโบ๊ทกับเพื่อนเพื่อนมหนึ่งด้วยกันเนี่ย
คือเพิ่งสอบเสร็จไงก็เหมือนกับฉลองอะดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
สอบเสร็จแล้วมันดีใจ อ่านหนังสือมาตั้งนานมันได้ปลดปล่อยแล้ว มันอยากเล่นนู่นเล่นนี่นะ
เฮ้ยไปเล่นน้ำกันดีกว่าจุดตรงนี้เป็นท่าจอดเรือข้ามฝากเก่าค่ะ
ระดับน้ำมันก็ลึกแล้วมันก็เชี่ยวมากด้วย
น้องอะ โอ้โหนี่คืออะไรนี่คือภาพตอนที่ ลงไปเล่นน้ำเหรอ
มีคนถ่ายเอาไว้ได้น้องกับเพื่อนคุณผู้ชม ยังมีชีวิตอะเนอะ
ใช่ตอนที่มาถึงท่าน้ำแรกแล้วก็จะลงไปเล่นน้ำกันนะคะ
โอ้โห แต่เชื่อไหมหลังจากที่น้องจมน้ำไปอะ
การค้นหาเนี่ยยาวนานเหลือเกินตั้งแต่สี่โมงใช่ไหมที่น้องมาเล่นน้ำ
จนสี่ทุ่มอะค่ะหกชั่วโมงคุณผู้ชม
คือน้ำตอนนี้เนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยานี้ที่เรารายงานเนี่ย
มันไหลเร็วและแรงค่ะนะครับ แต่เนี่ยตอนที่เจอร่างน้องน่ะ
อยู่ห่างกันนิดเดียวห้าสิบเมตรเองอะ แล้วก็
เอาร่างน้องขึ้นมาบนฝั่งยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เนี่ยค่ะ
ตำรวจก็ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็นำร่างของน้องโบ๊ท

ตามขั้นตอนต่อไปโอ้พ่อแม่ผู้ปกครองเตือนบุตรหลานเลยนะคะ
ช่วงนี้อาจจะต้องดูแลอย่าให้คลาดสายตานะ
เด็กกับน้ำจริงเป็นของคู่กันมากเลยค่ะ
ฝากครอบครัวดูแลแม่ฉลาวด้วยนะฮะ
อาจจะต้องดูแลสภาพจิตใจด้วย